โอ้โหค่ะตอนนี้ตีห้าครึ่งแล้วนะคะ

ใครที่ยังไม่ตื่นนี่เปิดดูหน่อย

และส่งข้อความมาในไลน์พูดคุยกับเราด้วยนะคะ
ข่าวต่อไปนี้เรียกความตื่นได้แน่นอน

คุณสุภาษาราไม่ใช่ออกกำลังกาย

โอ้โหเขาตื่นเต้นตกใจเขาอยากจะวิ่งหนีเนี่ย เออ แล้วพอเขาวิ่งคุณวิ่งทันไหมล่ะ เขากลัวพลุที่บ้าน กลัวพลุมากก็ปล่อยให้วิ่งเลย
เขาวิ่งเร็วนะแล้วเวลาคนจะตามจับเขาเนี่ยโอ้โหตามจับแทบไม่ทัน

จะตามจับสุนัขแต่ว่าเป็นการช่วยเหลือนะ
เพราะสุนัขหัวติดกระป๋องมาแล้วสี่วัน

ฮะ ไม่กัดไม่กัด

นี่คือยุทธการและปฏิบัติการล้อมจับคุณ

ทะลุรั้วลงไปแบบโอ้โหสุนัขไม่ต้องเล็ง

แล้วคนข้างนอกเจ้าหน้าที่ก็มาแล้วก็หายไปในแวบตา
พริบตา เดียว เออ มี มากกว่าห้าคนเจ้าหน้าที่ จริงๆ
เป็นความพยายามของเจ้าหน้าที่มูลที่ประชานุกูลจังหวัดราชบุรีนะครับ
โอ้โหวิ่งปฏิบัติการไล่จับสุนัขที่หัวติดกระป๋อง
นี่ขนาดหัวเขาติดกระป๋องเขายังวิ่งได้เร็วรู้ทิศทางขนาดนี้
เรื่องของเรื่องคือเขามองได้ด้านหน้านะ
แล้ววิถีการมองเขาอาจจะไม่ชัดมากแต่เขาแบบแม่นมากทุกที่
ก่งมากเจ้าหน้าที่ก็ไม่ละความพยายามนะทำทุกวิถีทางเหมือนกัน
สุนัขน้อยเอ๋ยเจ้าจะไปไหนฉันจะตามไปด้วยนะฮะ
ตะคุบก็แล้ววิ่งตามก็แล้ว

บางคนก็นี่ล้มลุก
โอ้โหคุณพี่ครับคุณพี่นอนอยู่กลางถนน
เพราะว่ากรณีนี้มีชาวบ้านแจ้งมาว่ามีสุนัขพันธ์ไทยสีขาวดำ
อายุประมาณสองปีหัวติดอยู่ในกระป๋องมาสี่วันแล้ว
ก็วิ่งวนไปวนมาอยู่ริมถนน
ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะ
หลังได้รับแจ้งเจ้าหน้าที่กว่า สิบห้า คน
ไม่ได้มีแค่ห้าคนเท่าที่คุณเห็นนะสิบห้าคน

ตะข่ายไปจับเพื่อช่วยดึงกระป๋องออกจากหัว
แต่เมื่อไปถึงพบสุนัขดังกล่าวเขายืนหลบอยู่ในที่ก่อสร้าง
บริเวณหัว ติดคาอยู่ในกระป๋องพลาสติกใสจริงចាប់លើចាប់លើបង ទី
เมื่อพยายามเข้าใกล้สุนัขเขากลัวเขาตกใจเขาวิ่งหนีเลยนะฮะ
วิ่งไล่กันแบบนี้หนึ่งชั่วโมงกว่า
คุณกว่าจะตะครุบตัวสุนัขแล้วก็ถอดกระป๋องออกได้

อันนี้ที่ซ่อนเขาชาวบ้านพาไปดูนะคุณ
ก็วิ่งกันแบบเมื่อกี้ทุลักทุเลกันแบบเมื่อกี้นะฮะ

เมื่อสามวันก่อนมีคนเห็นไปกินอาหารแถวร้านค้า
คาดว่าก็แน่นอนมุดหัวเข้าไปกินอาหารในกระป๋อง
แล้วเกิดหัวติดขึ้นมาดึงตัวออกมาไม่ได้

เขา วิ่ง มาแบบนี้ ร้อยรอบแล้วจับเลย จับเลยมองดิ
บอกว่าฉันวิ่งไม่ไหวแล้วเอาเจ้าหน้าที่มา
นี่มาเถอะแล้วเจ้าหน้าที่เป็นยังไงล่ะ
นี่ไงก็วิ่งก็เหนื่อยเจ้าหน้าที่บอกโอ้โหวิ่งสี่คูณร้อย

ชั่วโมงกว่ากับการภารกิจจับสุนัข
นี่ก็ถือว่าเป็นภารกิจที่เขาเรียกว่า